เตี๋ยวต่อเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงชามไม่ไผ่
ครบเครื่องเรื่องสมุนไพรเขาตุ๋นด้วยสมุนไพรกว่ายี่สิบชนิด

เอออุปกรณ์ที่ทำเองทั้งนั้นเลยวัสดุเนี่ยนะคะวัตถุดิบเนี่ยทำเองทั้งนั้นเลย
ผักบุ้งสะอาดแล้วนี่คุณผู้ชมดูลงไปนะคะ ดูลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยว

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมมีคากิด้วยนะชอบไหม
นี่จะบอกว่าไม่ละลายในชามแต่ละลายในปากนะคะ

ถ้วยถ้วยแปลกอะไม้ไผ่ใช่ไหมน่ะ
ช่างสังเกตมากเป็นชามไม้ไผ่ยักษ์

ไปหาที่ไหนขนาดนี้ ที่นี่

น่ารักเนอะดูมีสไตล์อะนี่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงสูตรโบราณแท้เลยนะคะ
ร้านนี้ปักหมุดให้ก่อนเลย
อยู่ในเมืองโบราณจำลองถนนพระยาตรังช่วงสากรครู

นี่นี่นี่คากิเด้งแบบนี้แหละค่ะ
พี่ยั่วกันแบบนี้แต่เช้าเลยนะเออนะคะ
ชื่อร้านบ้านน้ำพริกข้าวสวยนะคะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งทีเด็ดของร้านนี้ก็คือน้ำซุปค่ะ
น้ำซุปเนี่ยนะใช้สมุนไพรท้องถิ่นกว่ายี่สิบชนิด
ตุ๋นรวมกับลูกสับปะรดแล้วก็หัวชายเท้า
ตั้งตั้งแต่หกโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงสิบเอ็ดโมงกว่าจะได้ทาน
ใช้ในการตุ๋นน้ำซุปเนี่ยใช้เวลาในการตุ๋นน้ำซุปเนี่ยห้าชั่วโมงนะคะ
ก็เลยทำให้น้ำซุปหมูน้ำเลียงที่นี่เนี่ยก็จะมีความเข้มข้น
รสชาติหวานหอมเครื่องสมุนไพรนี่แบบนี้นะคะ
ชอบน้ำใสไหมดอมน้ำใสก็มีนะคะน้ำใสเนี่ยก็จะมีความหวาน
น้ำกระดูกหมู ชอบน้ำข้นใช่ไหมอ่า ผมน้ำข้นดีกว่า
เครื่องเคียงก็แน่นเห็นไหมชิ้นใหญ่ สด ใหม่ให้เยอะ เออตักให้แบบ
ไม่หวงหมูเลยอะ ไม่หวงเลยนะคะแล้วเออที่นี่เขาจะมีน้ำปรุงนะ
พิเศษของทางร้านก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดพอดีเลย
ปรุงจะราดลงไปก่อนที่จะเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงชามไม้ไผ่แล้วนะเมื่อสังเกตไปแล้วนะแต่
คุณผู้ชมคุณภาพเนี่ยคับถ้วยคับชามเลยนะคะแล้วเขาให้เยอะจริง
ใครที่เป็นคนทานน้อยกระเพาะเล็กเนี่ยนะต้องบอกเจ้าของร้านก่อนเลยว่า
ไม่ต้องเอาเยอะนะ ขอน้อยๆเอาแต่พอทาน ขอน้อย
เพราะว่าเขามาแบบเห็นไหม ครับถ้วยจริงคากิ
ราคาเริ่มต้นชามละแปดสิบเก้าบาทคากิน้ำใสร้อยบาท โอ้แต่ชามนี่ใหญ่เท่าหน้าพี่
ใช่หมูเลียงคากิ๑๒๐บาทต้มยำทะเลพี่เบิร์ตมีนะ๑๒๐บาทนะคะ
เมนูก๋วยเตี๋ยวไปแล้วไปดูเมนูน้ำหน่อยนะคะ
ที่นี่ทีเด็ดภูทรคนนครบานอย่างเราอยากทานคือน้ำอะไรรู้ไหม อะไรฮะ
น้ำมะปรี๊ด เฮ้ย ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเลย ถูกต้อง ได้ยินก็เข็ดฟันแล้ว
น้ำมะปรี๊ดจ้ะเสิร์ฟใส่ภาชนะที่ถูกสารด้วยอะไรรู้ไหมน่ะใบจากรู้จักใบจากไหม
รู้จักรู้จัก นั่นแหละค่ะใส่น้ำมาปรี๊ดลงไปโอ้โหกรี๊ดเลยนะคะ โอ้โห
ภาชนะก็เก๋ดีนะ ที่นี่ ก็มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองมากนะ
ตบท้ายนี่ข้าวเหนียวมะม่วงกระแสน้องมิลลียังไม่ซานะจ๊ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงก็ตกแต่งมาอย่างสวยงามเห็นไหม หั่นสวยมาก เออหั่นสวยด้วยนะ
แล้วดูภาชนะเขาสิโอ้โหพาน ใส่พานมา เป็นเหมือนพานเลย
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณทรายสิริรักษ์พงษ์เจริญนะคะบอกว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนี่ย
เป็นสูตรของคุณแม่อีทคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้า ได้ ทาน ก็เลยอยาก จะทำตรง นี้ให้เป็น
ก็ คุณแม่เนี่ย เสียชีวิตแล้วแต่ก็ถ่ายทอดสูตรเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นมาให้คุณซาย
ในสารเจตนารมณ์ต่อนะคะส่วนใครฟังแล้วเนี่ยน้ำลายสอจองได้นะจ๊ะโทรไป จองก่อนได้ฮะโอ้นี่
ร้านนี้เขาเรียกว่าเป็นร้านรับแขกได้นะ เออ ใช่ นะคะ ใช่ค่ะนะฮะ เป็นเหมือนเมืองโบราณจำลองใช่ไหม
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าไปดูเมนูก่อนได้ ครับ
ดูจากกรุงเทพนี่แหละค่ะ แล้วก็ ดูดูดูเมนูแล้วก็ค่อยไปให้ ถึงที่เลย นะคะ อืมอา ปักหมุดกันเอาไว้